ไปดูกรณีของคดีครูจอมทรัพย์กันหน่อยนะคะ

ว่าโดนจำคุกไม่รอลงอาญา
คนคือครูจอมทรัพย์กับครูอ๋องเข้าไปนอนในคุกแล้ว
ล่าสุดครูอ๋องเนี่ยได้ประกันตัวแล้วนะคะ

เพราะว่าเงินไม่พอวางประกันที่แปดแสนบาทค่ะ

นายประทีพนวลเศษทนายความของครูจอมทรัพย์

นายสุริยานวลเจริญหรือว่าครูอ๋อง
จำเลยในคดีครูจอมทรัพย์ที่ปั้นพยานเท็จ
ที่ถูกสารจังหวัดนครพนมตัดสินจำคุกเจ็ดปีเก้าเดือน
สารเนี่ยอนุญาตให้ประกันตัวที่วงเงินแปดแสนบาทนะคะ
ครูอ๋องก็สามารถหาเงินสดมาวางประกันต่อสาร

แต่ว่าครูจอมทรัพย์ที่ถูกตัดสินจำคุกแปดปีไม่รอลงอาญาเนี่ย
ยังต้องอยู่ในเรือนจำกลางจังหวัดนครพนมต่อค่ะ
เพราะไม่มีเงินประกันวางต่อสารครบแปดแสนบาท
มีแค่สองแสนเท่านั้นขาดอีกหกแสนบาท
ญาติญาติก็บอกว่าจะเร่งหาเงินมาประกันตัวครูจอมทรัพย์ต่อไป
แล้วก็ขอขอบคุณศาลที่ให้ความเมตตาปล่อยตัว
แต่ก็จะต่อสู้ทางกฎหมายจนถึงชั้นดีกาค่ะ
ส่วนผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็บอกว่ายินดีที่จะน้อมรับ